ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักคนยังไม่มีคู่จะได้พบคู่ในโรงธรรม
เขตธรณีสงฆ์ใกล้โรงศรียุ้งฉาง
คนมีคู่แล้วจะได้ลูกแน่นอน
คนมีครอบครัวที่อยู่ไกลกันจะได้กลับมาหากันในไม่ช้า
คู่จะสนับสนุนให้งานก้าวหน้า
สุขภาพระวังอุบัติเหตุทางน้ำไม่ควรเดินทางใกล้แหล่งน้ำ
แม้ที่น้ำขังก็ระวังลื่นล้มไม่ควรขับรถฝ่าสายฝน
เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายระวังโรคกระเพาะอาหาร
กระเพาะปัสสาวะ ปวดท้อง
การเงินจะได้รับผลประโยชน์ที่ดีกว่าเป้าที่ตั้งไว้บ้าง
ไม่ถึงกับติดลบหรือเป็นหนี้สิน มีโอกาสที่จะได้รับเงินหลายทาง
การงานยังคงทรงตัวไม่ค่อยมีผลงานปรากฏนัก
ธุรกิจการค้ากลับฟื้นตัวขึ้นมาบ้างพอประมาณ
จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับนักพรสนักบวช
กิจกรรมทางศาสนาประเพณีมากขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์